ก่อนจะไปดูสิบสาวสิบเจ็ดสาวหน้าสวยนะคะ
เรามาดูหน้าสวยของเราแล้วก็ข่าวของหนุ่มหมากค่ะ
เมื่อวานออกงานอีเวนต์ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องไปแซวนิดนึง
ไปด้วยกันสวีทไม่เท่าไหร่นะคะ

เขาบอกว่าทริปนี้จัดหนักทั้งพาเที่ยวพากิน

ทุ่มกระเป๋าแบบว่าซื้อของให้จริงหรือเปล่านะคะ
ไปฟังฝาหมากเคลียร์เลยดีกว่าว่าทริปนี้จัดให้เท่าไหร่
สำหรับน้องคิมเบอรี่สุดสวยสุดน่ารักค่ะ

อยากกินอะไรอยากไปไหนก็เหมือนพาไปพักผ่อนนั่นแหละครับ

ช้อปปิ้งมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ

ช้อปปิ้งมันก็คือเราก็แค่แวะช็อปนู่นนี่บ้าง
ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้
ซื้อชิ้นไหนให้คิมไหมคะ

ซื้อของเดี๋ยวค่อยว่ากันโอกาสต่อไปแล้วกัน

ซื้อเอง เขาไม่ได้บอกว่าอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษหรือยังไงไหมคะสำหรับ ไม่

เขาอยากมีเวลาแบบไปพักผ่อนบ้างเท่านั้นเอง
ของเขิงอะไรจริงเขาไม่อยากได้เท่าไหร่

ไม่หรอกเขาคงแซวกันเล่นนะคะ
แต่เขาก็ต้องมีการช่วยเหลือแบ่งปันกันอยู่แล้วนะ
แต่ว่าแค่ได้อยู่ด้วยกันนะคะก็โอ้โหมีความสุขแล้วล่ะ
ด้วยความว่าคนดังทั้งคู่หาเวลามาอยู่ด้วยกันมาเที่ยวด้วยกัน
มันก็ดีแล้วดิฉันว่าสิ่งของนะเขามีกันหมดแล้ว
ทั้งคู่แหละทั้งหมากทั้งคิมเขาก็รวยกันอยู่แล้วนะคะ